ที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเข้าไปจับคดีนี้เองนะครับ
คือคดีที่คนร้ายปีนข้ามรั้วของด่านเก็บเงินทับช้างนะครับ
แล้วก็เข้าไปชิงเงินสดในด่านไปได้กว่า สองหมื่นบาท
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้
พฤติกรรมของคนร้ายคล้ายกับการก่อเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
กล้องวงจรปิดของด่านเก็บเงินทับช้าง
ถนนกาญจนาพิเศษวงแหวนตะวันออกนะครับ
สามารถที่จะบันทึกวินาทีที่คนร้ายเป็นชายรูปร่างสันทัศน์

กระโดดข้ามรั้วเข้าไปที่บริเวณด่านเก็บเงิน
ก่อนใช้มีดจี้พนักงานแล้วก็ชิงเงินสดจากตู้เก็บเงินไปจำนวน สองหมื่น บาทครับ
เมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
นี่คือหลักฐานที่ตำรวจนครบาลประเวทใช้ในการแกะรอยแล้วก็สืบสวนหาตัวคนร้ายครับ
ซึ่งพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้สั่งการ
ให้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี
ส่วนการสอบพยานดำเนินการสอบปากคำ
พนักงานและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำด่านเก็บเงิน
ว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วนี้ครับ

ถ้าไม่ประมาท ทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดขึ้น ป้องกันไว้ดีกว่า

ปภอะไรตรงนั้นมีไหมครับมีด้วย ฮะ
ท่านผู้การสี่ได้ได้ได้รับปากว่าเดี๋ยวคงจะเร่งรัด

พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล

จุดเกิดเหตุบริเวณด่านเก็บเงินทับช้าง
ช่องหมายเลขหนึ่งถนนกาญจนาพิเศษ
วงแหวนตะวันออกหรือว่ามอเตอร์เวย์
มุ่งหน้าบางนาโดยมีการจำลองเหตุการณ์
เชื่อว่าคนร้ายคุณจะมุดรอดรั้วมา
ดูซิว่าผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสันทัศน์
จะสามารถมุดรอดเข้ามาแบบนี้ได้หรือเปล่า

จำลองแบบนี้แล้วสรุปว่า

ลอดช่องว่างระหว่างรั้วเหล็กกับแท่งปูน
ความสูงประมาณแค่ยี่สิบเซนติเมตร
ใกล้กับช่องเก็บเงินหมายเลขหนึ่งเข้ามาได้
ซึ่งจากภาพคนร้าย
สภาพของคนร้ายก็จะต้องมีรูปร่างเล็กสันทัศน

ตำรวจก็บอกอยู่แล้วว่ารูปร่างสันทัศน์นะครับ
แล้วก็คนร้ายจะต้องมีความคล่องแคล่วมาก

เล็กมากแล้วนะยังมุดเข้ามาลำบากหน่อยนะครับ